ข่าวนี้ก็มีตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าก่อนมาตัวเลขมีความโกรธมาก่อน

ก็คุณไปดูซะก่อนนะคะเพราะงานคุณก้องห้วยไล่ไม่โกรธไรเบิ้ลปฐุมราช
ติดเลยนะอยู่ข้างหน้าเลยนะบอกว่าห้ามคนนี้ห้ามเบิ้ลเข้างาน

แค้นเครื่องโกรธโทษฉันใด
ทำอะไรให้เธอเคืองขุนกับนักหนานะคะ
คุณผู้ชมแค้นเรื่องอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ถึงได้ขอแถลงผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐไปเลยว่า
บ่อยากสิมองหน้าบักเบิ้ลมันแล้ว จ้า
เหตุเพราะดันเมาเลยลืมจองคิวงานขึ้นเวที
แล้วงานนี้สงสัยไอ้กล้องค่ะเครื่องจริง

ก่อนหน้านี้นะเนี่ยเนี่ยป้ายเนี้ยคุณผู้ชมเออนะคะห้ามเข้าอีลี ประกาศจับงี้เลย
น่าเนี่ยกลับมาติดอีกรอบนึง
งานนี้กล้องบอกไม่ได้โกรธจริงนะจ๊ะไม่ได้โกรธแบบ
ไม่ได้กดจริงอย่างเงี้ยแบบเสียงสูงไปเลยแค่เป็นป้ายเก่าเอามาเล่าใหม่

เพื่อจะได้มีพื้นที่จัดงานคอนเสิร์ตเท่านั้นเอง
ไปฟังเสียงคุณก้องห้วยไร่หน่อยจ้า
อ๋อบ่บ่โกรธนะครับเพราะว่าจริงๆเขามันคนในวงการเดียวกันมันจะไปหาเครียดกันยังไงเนาะเขาก็สิ
ภาระของเขาก็ยังสิไปทั่วที่ปะนะฟุตบอลก็ยังมีปกติ
ครับเนี่ยนักฟุตบอลเขาก็มีปกติสนามฟุตบอลครับตะกี้มันจะเป็นอัฒจันทร์ใหญ่เลย เมื่อก่อนจุคนได้สี่ห้าพัน ลื้อ
ทิมครับ ลื้อทิมเพราะว่าอยากให้ ให้พี่น้องได้

เพราะว่าพี่น้องสนใจหลาย โบลือเด้อพ่อแม่พี่น้องแค่แค่เอาออกเฉยๆเพราะว่าจัด
คอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวก็เอามาใหม่นะคะ และต่อและและยังไม่จบนะคะ ระหว่างที่ก้องห้วยไร่กำลังยืนต้อนรับแฟนๆอยู่นั้น แจ็คกะรีนของเรา ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะลองถามเลขเด็ดนิดนึงถามขึ้นมาลอยประจำงวด
นี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหนุ่มกล้อง
เนี่ยเขาเล็งเอาไว้คำตอบคืออะไรอ้าวไปฟังกันจ้า เก้าแปดครับผมเก้าแปดครับ มาจากไหนคะเก้าแปด พอดีไปซื้อลอตเตอรี่แหละมัน
แล้วถ้ามันออกเก้าห้ามันไม่ออกเก้าแปดนะเดี๋ยวรู้ กัน มั่นใจ เขา มั่น ใจมาจากไหนคุณผู้ชมซื้อเป็นแผงขนาดนั้น แล้วเขาเอา มาจากไหนอะเก้าแปดโอ้กว้านซื้อไปขนาดนี้คนอื่นคงไม่ ได้ ซื้อแล้วแหละ เออ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ